คุณผู้ชมดูเรื่องขโมยขโจรหน่อยค่ะพาไปที่อุดรธานีนะคะ
คราวนี้คนร้ายมางัดบ้านเข้าไปในบ้านจะไปขโมยของ
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูหน่อยว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ย
คนร้ายคนนี้เขาได้อะไรไปนี่คือตอนที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะคะ
มาถึงที่บ้านหลังนี้ตำรวจสภเมืองอุดรธานีก็ไปตรวจสอบอะค่ะ
จุดที่เกิดเหตุมันอยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
เจอกับพี่สาวเจ้าของบ้าน
ก็คือคุณยายมาลีพิทักษิมอายุหกสิบเจ็ดปี
แล้วก็พาตำรวจไปดูจุดที่เกิดเหตุนะ
ชี้ให้ดูจุดโดนงัดเนี่ยนะใช่ค่ะตรงเนี้ย
ตรงนี้มันงัดเข้าไปแล้วพอเข้าไปข้างในเนี่ยนะคะ
รื้อข้าวของเกลือนเลยกระจัดกระจายแบบนี้โอ้โหคุณ
แล้วพอเข้าไปข้างในเนี่ยทรัพย์สินมีค่า
เจ้าของบ้านเขาไม่ได้ทิ้งไว้ไงคนร้ายก็เลยไม่ได้อะไรไป
คุณยายเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าบ้านนี้จริงไม่ใช่บ้านของยายนะ
เป็นบ้านน้องสาวแต่ว่าน้องสาวอยู่ที่กรุงเทพ
พอมันมีโควิดแบบนี้นี่ก็เลยไม่ได้กลับมาที่อุดร
น้องสาวก็เลยฝากคุณยายเนี่ยนะคะให้ดูแลทำความสะอาดหน่อย ครับ
ยายเขาซื้อโยเกิร์ตติดตู้เย็นเอาไว้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วสุดท้ายเจ้าโจรมันเข้ามาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น

มันอยู่ในตู้เย็นนะคะ

ซื้อมาสี่ฉันกินไปสองก็เหลือสอง

โหมันอดอยากขนาดกินโยเอาโยเกิร์ตมากินเนาะ

นี่แหละคุณยายบอกว่าฉันก็ซื้อโยเกิร์ตมาสี่ถ้วย
มาเก็บไว้ในตู้เย็นเก็บไว้บ้านแบบนี้

โอ้โหนี่คือเปิดฝากินไปเรียบร้อยแล้ว
คนร้ายเขาเข้ามาเขาไม่เจอทรัพย์สินมีค่า
แต่คงหิวด้วยแล้วก็ไม่อยากเสียเที่ยวกินไปสองถ้วยค่ะ
แต่ว่าพวกนี้มันจะมีพวกลายนิ้วมือ
ใช่นี่ไงตำรวจเขาก็เลยเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวเก็บหลักฐานเอาไว้ดีเลยนะ

แล้วเดี๋ยวจะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดด้วยเอามาประกอบกัน
เดี๋ยวตามจับตัวคนร้ายได้แน่นอน
ครับ นี่ก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะฮะตอนนี้เรา